คุณศรีสุวรรณโดนลุงศักดิ์ต่อยเข้าไปเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
เรายังต้องสำรวจความเห็นจากหลายแง่มุม
เพราะว่านักกฎหมายเองเขามาให้ความเห็นกันเยอะเลยนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

แล้วก็มีใครอีกอะทนาย อนันต์ชัยทนาย เดชาด้วย ทนายอนันต์ชัย
แล้วอันนี้จะได้ประโยชน์ด้วยจะได้รู้ว่าเวลาเราถูกทำร้ายร่างกายแบบนี้
ไอ้ฝั่งที่มาต่อยเราจะโดนข้อหาอะไร
เอาทนายอนัญชัยชัยเดชก่อนทนายความชื่อดังเลยครับ
เขาโพสต์ถึงเหตุการณ์นี้ว่าถึงแม้ตัวเขาจะไม่ชอบความรุนแรงนะ
แต่ใจลึกอยากจะเป็นทนายให้ให้ลุงศรีหรือเปล่าฮะ
อยากเป็นทนายให้ลุงศักดิ์ก็คือคนต่อยนั่นแหละ
ทนายอนัญชัยบอกถึงแม้สิ่งที่ทำไปนั้นไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็ตาม

ใจคุณได้อันนี้ชมลุงศักดิ์ที่ต่อยนะ
ทนายอนัญชัยยังฝากไปให้ประชาชนช่วยถามอีกเรื่องหนึ่ง
ถามความคืบหน้าที่ ทนายอนันต์ชัยเนี่ยไปร้องกรมการปกครองให้ปิดสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญไทยของคุณศรีสุวรรณว่า

ส่วนทนายตั้มครับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดครับ
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนก็ ออกความเห็นเหมือนกันนะ

ก็เนี่ยโพสต์ยาวประมาณนึงเลยนะแต่ก็พูดถึงในเชิงของข้อกฎหมายแหละ
ในฐานะทนายแนะนำข้อกฎหมายกรณีที่ลุงศักดิ์บุกต่อยพี่ศรี
แต่คือดูแล้วเนี่ยพี่ศรีไม่น่าจะบาดเจ็บมากอันนี้มันผิดข้อหาทำร้ายร่างกายแต่
เหตุให้ถึง ไม่เป็นเหตุให้ถึงอันตรายแก่กาย
โทษคือจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
แล้วก็เปรียบเทียบปรับได้ถ้าเกิดว่าทั้งคู่ยินยอม
ทีนี้ทนายตั้มก็บอกว่าจริงถ้าเกิดไม่พอใจอะไรกัน

แล้วก็พูดบอกว่าเออพี่ศรีก็อย่าสร้างศัตรูไปมากกว่านี้เลย

กลัวว่าจะเกิดพฤติกรรมเรียนแบบ
โอ้โหนี่ทิ้งท้ายไว้นะ
คือสิ่งที่พวกเราเป็นห่วงนะคุณผู้ชมว่าพอเห็นภาพแบบนี้ ใช่
มีคนที่เห็นต่างแล้วเข้าไปซัดหน้าไปต่อยพี่ศรีเข้าเนี่ย

ถ้าเด็กที่ดูแล้วผู้ปกครองไม่ได้เตือนอะไรแบบนี้

ทนายเดชากิติวิทยานันท์ครับ
โพสต์ข้อความและอัดคลิปเหตุการณ์นี้เลยนะนี่
เขาบอกว่าไม่สนับสนุนความรุนแรงเพราะความรุนแรงคือสารเตี้ย
แต่ก็ไม่สนับสนุนที่นายศรีสุวรรณจะร้องเรียนทุกเรื่อง
เพราะทำให้คนอื่นเดือดร้อนจนอาจจะทำให้ถูกทำร้ายมากกว่านี้ได้
เอาไปดูคลิปที่ทนายเดชาฝากถึงพี่ศรีหน่อย
นักร้องเบอร์หนึ่งของประเทศ ผมก็ไม่ได้สนับสนุนการใช้ความรุนแรง
นะครับเพราะการใช้ความรุนแรงนั้นก็คือสารเตี้ย
แต่อยากจะกลับเรียนไปยังพี่ศรีนะครับว่า
การเป็นนักร้องเนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นต้องร้องทุกวันเช้าเย็นนะครับ
เราร้องเฉพาะเรื่องที่มันเป็นประโยชน์กับประชาชนก็พอแล้ว
อย่างกรณีที่ เดี่ยวสิบสามเนี่ยมันเป็นรายการทอล์กโชว์ นะนะครับ
เป็นรายการตลกนะมันก็ไม่ได้เป็นสาระอะไรไม่ได้มีใครเดือดร้อนอะไร
ท่านนายกลุงป้อม ท่านก็ไม่ได้เดือดร้อน และก็ ท่านก็ไม่ได้เสียหาย
เพราะท่านเป็นบุคคลสาธารณะท่านยินยอมให้ทุกคนวิพากษ์วิจารณ์ได้
การที่ศรีสุวรรณไปร้องเรียนคุณโน๊ตเนี่ยมันก็ทำให้หลายคนเนี่ยเขาก็รู้สึกหมั่นไส้
แล้วก็มองว่ามันเลอะเทอะไปไหนมาไหนก็มองซ้ายมองขวาจะลงจากรถอะไรต่างนะ
ผมดูแล้วท่านมันลงเริ่มต้นโดนชกเนี่ยต่อไปมันก็จะหนักขึ้น
เป็นห่วงนะครับแต่ไม่สนับสนุนความรุนแรงครับจุกรู
คือแต่ละคนเนี่ยพูดไปในทำนองเดียวกันนะ ทำนองเดียวกัน ใช่
อย่างอีกท่านหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะให้น้ำแข็งได้นำเรียนคุณผู้ชมหน่อย
ผมฟังแล้วก็น่าสนใจมาก
คุณผู้ชมต้องค่อยคิดตามนะ
อีกคนนึงไม่ได้อยู่ในแวดวงทนายก็จริง
แต่ว่าท่านเป็นอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติคุณอังคณานิรภัยจิตค่ะ
จริงโพสต์ยาวกว่านี้มากแต่ใจความมันอยู่ที่ย่อหน้าแรกของการโพสต์
บอกว่าไม่เห็นด้วยที่คุณศรีสุวรรณจัญญายื่นเรื่องกับตำรวจ
เพื่อตรวจสอบคุณโน๊ตอุดมกรณีพูดล้อเลียน
หรือว่าพาดพิงรัฐบาลในทอล์กโชว์เดี่ยว สิบสาม
เพราะว่าถือเป็นการคุกคามทางกฎหมาย
อันนี้ไม่เห็นด้วยนะที่คุณศรีสุวรรณไปยื่นเรื่อง อ่า
ต่อให้ผู้เห็นต่างคือคือ
ต่อให้คนเห็นต่างก็ไม่ควรที่จะไปยื่นเรื่องร้องเรียน

และก็ไม่เห็นด้วยกับผู้ที่ใช้ความรุนแรง
ต่อคุณศรีสุวรรณเหมือนกัน

อันนี้ก็ตรงกับความเห็นของแฟนข่าวเรานะ

คุณผู้ชมก็ไม่มีใครสนับสนุนความรุนแรงอยู่แล้ว

ถ้าจะร้องเรียนก็ร้องเรียนเรื่องที่เป็นประโยชน์กับประชาชน
มากกว่าจะไปร้องไปเรื่อยแบบที่คนเขากล่าวหากันนะ
คือถ้าแค่มันการสาดน้ำลายใส่กัน

มันยังมีคำว่าประชาธิปไตยอยู่
เขาสาดมาเราสาดกลับก็ฟัง

แต่เมื่อไหร่ที่เป็นการสาดหมัดใส่กันเนี่ย

ใช่ นะฮะอันนี้จะเป็นเรื่องของความรุนแรงแล้ว